เจ้าของถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว เพราะว่ามีการใส่กรงไว้อย่างดี
เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ หลุดออกมาได้เขาเลยตั้งคลิปเอาไว้
คลิปนี้บันทึกเหตุการณ์อะไรได้ไปดูกันค่ะ
สังเกตท่า ที่เขาแบบงับแล้วพยายามยกขึ้นมา ค่ะ
ดิฉันนึกว่าดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่เหมือนเป็นการแบบยกกล้าม
อะไรประมาณนี้ ดูสิ เออ อา ถามเหมือนเดิมมัน ใช่สุนัขใช่ไหมคะ?
สุนัข แต่นี่ต้องบอกว่าเป็นความฉลาดของเขานะ
เพราะเขา เขา พังกรงก็จริงแต่ว่า เขารู้โครงสร้างของกรงนี่ เป็นไง
ว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นถาดรองเชื่อว่าน่าจะเรียนรู้จากการที่
เหมือนเวลาเจ้าของเอาถ่านไปล้างหรืออะไรแบบ
เขาก็จะรู้ว่าตรงนี้จะมีรู
ใช่ ทุกวิถีทางเพื่อจะออกมาจากกรงให้ได้
คือไม่ได้งับเฉยๆ ไม่ได้ใช้แค่กำลังนะคะ

ทั้งบุญทั้งบู ทั้งบูคือ อะไร เอาใหม่ เอาใหม่เออเออ เออ กำลัง

ใช้ทั้งพลังแล้วก็ใช้ทั้งสมองด้วย
ใช่นี่ไงดันถาดออกมา เก่งนะพูดจริง เก่งมาก
เขาเป็นสุนัขพันธ์บ็อกเซอร์นั่นเอง นะคะ อืม
ก็ใช้จมูกดันถาดรองออกจากกรงใช้ฟันเนี่ยกัดกรงจนกรงเหล็กบิดเบี้ยว
แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นมุดตะแคงออกมาจนสำเร็จ

คือเจ้าของเขาบอกว่างงมากเพราะกรงที่เอามาขัง
ก็คือมั่นใจว่าแข็งแรงแน่นหนาพอ สมควรอืม
แต่สุดท้ายก็คือแบบงัดจนแบบเนี่ยใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ด้วย
จะทึ่งมากกว่านี้ถ้าออกมาได้แล้วแล้วเขี่ยถาดกลับเข้าไปที่เดิม

ค่ แรง ใช้สมองด้วยคน ถูก ค่ะ
ใช่ บ็อกเซอร์นี่เป็นสุนัขที่แข็งแรงนะถือเป็นสุนัขพันธุ์นักล่าอันดับต้นๆเลยเหมือนกัน ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องแรงไม่ต้องพูดถึงอย่าไปสู้เขานะคะ
ถ้าเจอเขาเป็นมิตรกับเขาไว้ ใช่
ฉลาดด้วยนะนี่นี่พิสูจน์แล้วนะว่านอกจากจะมีกำลังแล้ว สมองใช้การได้ดีด้วย
มองดีด้วยนะคะ เหตุการณ์ นี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศแคนาดานะคะ ค่ะ
ก็นี่แหละอย่าไปต่อกรกับบ็อกเซอร์แล้วกัน
เชื่อเชื่อเฟื่องเชื่อพวกเราทุกคน เนาะ